นี่ลอยในแม่น้ำลำคลองด้านหลังวัดนะคะ
เขามีความเชื่อกันค่ะว่าการนำข้าวปลาอาหารและสิ่งของต่างมาใส่เรือ
เพื่อลอยเนี่ยเป็นการส่งบุญไปให้ถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
เราได้ดูต่างหน้ากันอีกด้วย

แต่ถ้าหากพูดถึงประเพณีออกพรรษา

จัดอลังการทุกปีเลยนะคะ
เพราะเขามีเรือไฟโบราณจ้า
นี่แบบโบราณออริจินัลอย่างนี้คุณผู้ชม
ออกพรรษาทั้งทีแวะมาที่นครพนมกันหน่อยสิ
ที่นี่เนี่ยเขาจัดอลังการจริงนะ
กลางวันเนี่ยก็ทำเรือโบราณแบบนี้

ค่ะให้ได้ดูความงดงามจริง

เพราะชาวบ้านนักท่องเที่ยวเขาจะนำเครื่องสักการบูชา
เครื่องบวงสวงมาวางที่เรือไฟโบราณแบบนี้

จะนำไปปล่อยในช่วงกลางคืน
แสงไฟก็จะทำให้เรือไฟสวยงามมากขึ้น
นี่ถือว่าเป็นการบูชาถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ

ช่วงกลางคืนถ้าถามว่าใครจะเป็นคนดำเนินการ
จะมีตัวแทนชาวบ้านจาก สิบสอง อำเภอจุดตะเกียงโบราณ

แล้วก็สวยอย่างนี้อันเชิญเรือลงน้ำไปเลย

ส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว
ที่เขาทำกันมาร้อยปีที่นครพนมค่ะ
อีกสักจังหวัดฮะที่จังหวัดสมุทรปราการ
เขาร่วมกันจัดงานประเพณีรับบัว ประเพณีรับบัวเหรอไปรับกันหน่อยไหมล่ะเขาบอกว่ารับแล้วเป็นสิริมงคลนะครับโยนบัวจากเรือ
เลยเนี่ยฮะที่บริเวณศาลาริมคลองสำโรงหน้าที่ว่าการอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเขามีการอัญเชิญหลวงพ่อโตจำลองลงเรือ
นะฮะเพื่อให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้โยนดอกบัวนมัสการองค์หลวงพ่อโตโยนจากไหนลงจากริมริมฝั่งคลองนะแล้วโยนไปที่เรือนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหบางคนบอกลงไม่ดันจะลงเรือ

มีมากมายหลายดอกบัวให้ได้โยนกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นประเพณีที่ชาวสมุทรประการเขาร่วมกัน
สืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้ว
เอาจริงตลอดข่าวเล่าข่าวนี้ทุกปีอยู่แล้วล่ะครับ
จากนี้ยังมีขบวนเรือบุษบกอีกมากมายหลายสิบลำ

แล้วก็ขบวนเรือความคิดสร้างสรรค์ที่มีทั้งเรื่องของการ

เอาจริงไอ้ที่เป็นขบวนสนุกตลกล้อเลียนนู่นนี่นั่น
เพื่อเป็นไปตามยุคและสมัยไง

ถูกต้องฮะแล้วก็มาจนถึงหน้าประรำพิธีสาราริมริมน้ำ
หน้าที่วาการอำเภอบางพลีนั่นเอง

เป็นประเพณีสำคัญเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะงานใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะแล้วแต่
ขบวนเรือเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ที่สวยงาม